ประสบกรณิกรไทยจำนวนมากไปนั่งสมาธิและร่วมสวดมนต์
ถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
บริเวณลานพระราชานุสวรีสมเด็จพระมหิตลาธิเบศร
ดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก
ติดตามบรรยากาศจากคุณสุภานีโคจพันธ์สมโพธ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากโรงพยาบาลศิริราชค่ะ
ประสบกรณิกรยังคงนั่งประจำที่อยู่ที่บริเวณสนามย่า
หน้าบริเวณอาคารสาราสิริราชร้อยปีกันเกือบเต็มพื้นที่
เพื่อเป็นการแสดงพลังความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
เสียงสวดมนต์บทโพชังคปริศดังไปทั่วบริเวณลานด้านหน้าอาคารสิริราชร้อยปี
และสนามย่าหน้าอาคารเฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลสิริราชค่ะ
เนื่องจากมีประชาชนที่มีความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจำนวนมาก
รวมพลังมาสวดมนต์ถวายพระพรให้พระองค์หายจากพระอาการประชวรโดยเร็ว
ส่วนใหญ่นั่งหันหน้าไปที่อาคารเฉลิมพระเกียรติซึ่งเป็นที่ประทับพักรักษาพระวรกาย
บางคนสวดมนต์เสร็จแล้วก็นั่งประจำที่มาตั้งแต่เช้านานหลายชั่วโมงค่ะ
ด้านนางวรินการสุริยันอายุ ห้าสิบสี่ ปี ประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัวที่จังหวัดปทุมธานี
นอกจากจะมาสวดมนต์แล้วนะคะ ยังถ่ายเอกสารบทสวดโพชังคปริตมาแจกให้กับผู้ที่มาร่วมงาน
และนำธูปมาบริจาคเพื่อใช้สำหรับการสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกด้วย
โดยระบุว่าอยากให้ผู้ที่มาถวายพระพรมีบทสวดมนต์ที่อ่านง่ายและสวดได้อย่างถูกต้อง
ซึ่งเป็นการทำดีถวายในหลวงอีกอย่างหนึ่งค่ะ
ขณะเดียวกันมีสถาบันพระปกเกล้าและแพทยสภาได้นำน้ำดื่มมาแจกให้กับประชาชนด้วยค่ะ
แม้ว่าเวลานี้ท้องฟ้าเริ่มมืดครึ้มแล้วนะคะ
แต่ก็ยังคงมีประชาชนทยอยเดินทางมาถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกันอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสาย
และคาดว่าจะมีมากขึ้นในช่วงเย็นค่ะ
สุภานี คชพันธ์สมโพธข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากโรงพยาบาลสิริราชค่ะ